คุณผู้ชมคะข่าวนี้เนี่ยต้องฟังทั้งสองด้านนะ
เป็นเรื่องของตำรวจกับประชาชนที่เป็นเจ้าของร้านอาหารค่ะ
คือช่วงนี้เขาก็มีการจับกลุ่มร้านที่มีการแอบขายพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหม

แต่ว่าเหตุการณ์นี้ค่ะเจ้าของร้านอาหารซีฟู้ดเนี่ยเขาบอกว่า
คือเหมือนเป็นการถูกซ้ำเติมผมรู้อยู่แล้วว่าช่วงนี้เขาไม่ให้ขายเหล้าขายเบียร์

แล้วสั่งให้พนักงานในร้านผมเนี่ยไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อมาให้ อ๋อเหรอ
ทีนี้พอมานั่งกินที่ร้านปั๊บตำรวจมาเลยค่ะ ครับ
ยกพวกมาจับกลุ่มเอ๊ะเนี่ยมันเป็นการล่อซื้อหรือเปล่า
ทีนี้เขามีการอัดคลิปนี้ไว้เดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เจ้าของร้านอาหารซีบรีสซีฟู้ด
แถวพระรามหกเนี่ยนะคะถ่ายเอาไว้แล้วก็มาโพสต์ลงในกลุ่ม
ซึ่งเจ้าของร้านอาหารเนี่ยคือคุณวินเสรีชีวันอายุ ห้าสิบสาม ปี
เขาก็มาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก อารีคอมมูนิตี้ค่ะ บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เลยนะ
ตอนประมาณสองทุ่มตอนนั้นเนี่ยตำรวจสนบางซื่อที่มาถึงเนี่ยนะคะ
มาแจ้งจับตัวเจ้าของร้านข้อหาก็คือฝ่าฝืนคำสั่งประกาศพรกเรื่องเกี่ยวกับการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน
แล้วตอนนั้นตัวผมเองอยู่ในครัวผมไม่รู้ว่ามีตำรวจมาล่อซื้อ
เอาจริงนะช่วงนี้ที่ร้านผมก็ไม่ได้ขายเหล้าไม่ได้ขายเบียร์อยู่แล้ว
แต่ตำรวจที่เขามาเนี่ยคือเขาก็ทำทีเป็นลูกค้าแล้วก็เหมือนเนียนสั่งอาหารนั่งกินในร้าน
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะดื่มเบียร์หน่อยบอกเด็กในร้านให้ไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อ
ครับ ทีนี้เด็กในร้านก็ไปซื้อมาให้หลังจากนั้นก็เอามานั่งดื่มในร้าน
แล้วก็มีพวกเนี่ยมา เจ็ดถึงแปด คนอะก็เชิญตัวเจ้าของร้านไปที่สน.บางซื่อ
กลายเป็นว่าตัวคุณวินเจ้าของร้านเนี่ยนะต้องจ่ายค่าประกันตัวเนี่ยสามหมื่น
คือถ้าเกิดว่าไม่จ่ายตำรวจบอกว่าไม่จ่ายก็ได้
เดี๋ยวต้องนอนห้องขังคืนนึงแล้วก็ไปจ่ายค่าปรับที่ศาล
นี่ค่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลองฟังเสียงคุณวินเจ้าของร้านหน่อยนะ
ไม่คาใจเลยทุกอย่าง แต่ว่าอันเนี้ย ทางพวกกลุ่มเขาเองอะเป็นกลุ่มสายสืบอะ มานั่งทานกันเอง แล้วก็คือมาจับกันเองแบบนี้ใช่ไหมคะ เราแน่ใจค่ะเราแน่ใจได้ ใช่ใช่
ว่าเขาเป็นแบบแก๊งเดียวกันอะไรอย่างนี้ค่ะ เอาก็ถามเขาบอกอะไปถามว่าพี่ สั่งให้ เด็กไปซื้อเหรอ เขาก็เขาก็เนี่ยยื่นบัตรตำรวจขึ้นมาให้เลยอะ อืมเนี่ยแหละค่ะ
ในยุคนี้มันเป็นการซ้ำเติมกัน
ผมนะเปิดร้านมาสิบเอ็ดปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
แล้วตอนนี้พอมาเจอโควิดเศรษฐกิจมันแย่อยู่แล้ว
ขายของก็ลำบากแล้วมาทำแบบนี้อีก

เพราะว่าจริงนะก็มีร้านอาหารแถวอารีเนี่ย
หลายร้านเลยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เหมือนกัน

ว่าเรื่องนี้จริงต้องฟังความทั้งสองฝ่าย
วันนี้เรานำเสนอในฝั่งของเจ้าของร้านอาหาร

ทีนี้เดี๋ยวเราต้องไปสอบถามทางฝั่งตำรวจที่สนบางซื่อด้วย

เขาก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องให้ตำรวจที่ไปดำเนินการจับกลุ่มเมื่อวานนี้
เป็นคนชี้แจงด้วยตัวเอง

เคยมีกรณีแบบล่อซื้อตุ๊กตาลิขสิทธิ์จำได้ไหม

คือตัวคนขายบอกว่าถ้าไม่มีออเดอร์มา
ไม่ทำ แล้วคนที่ออเดอร์คือใครก็คือตำรวจนี่แหละเราก็ไม่ทำหรอก
นั่นแหละฮะมันเป็นประเด็นอยู่ต้องตรวจสอบให้ครบด้านนะครับ